น้ำท่วมแหละครับน้ำท่วมมันก็มันพัดพาทุกอย่างที่มันที่มันท่วมถึง
แล้วคราวนี้มันพัดสิ่งนี้ไปอยู่กลางทุ่งนาครับ
เกิดน้ำท่วมฉับพลันนะครับแล้วก็ทำให้โรงเย็นเนี่ยซึ่งไม่มีศพนะฮะของวัดดงตะเคียน
นี่พี่ต้นรอลุ้นอยู่ใช่ไหม อ๋อไม่มีไม่มี ยังไม่มีเจ้าของนะครับ คือกลัวเจ้าของมาด้วยไง ฮะ
วัดดงตะเคียนในพื้นที่ตะมนต์บ่อรังนะครับถูกน้ำเนี่ยมันพัดมาออกมาจากวัดนู่นนะฮะแล้วก็พัดมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยนะครับ
ในวัดก็งงเหมือนกันจะไปหาที่ไหนวะน้ำมันพัดไปไหนวะอ้าวมาอยู่ตรงนี้นี่เอง
ชาวบ้านก็ไปพบโรงเย็นนะครับอยู่กลางทุ่งนาเนี่ยครับวัดรับทราบแล้วเดี๋ยวจะมาเอาคืนไป ครับ
รีบหน่อยนะครับใจคอไม่ค่อยดีเลย